อีกหนึ่งสาวที่ต้องให้กำลังใจเหมือนกันนั่นก็คือสาวหน้าสวยอย่าง
ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในกองถ่ายคือในฉากเนี่ยเธอจะต้องวิ่งชนกระจก
แต่กระจกเนี่ยไม่แตกแต่ปรากฏว่าตอนถ่ายจริงเนี่ย
ตอนเธอวิ่งชนกระจกกระจกกลับแตกค่ะทำเอาทุกคนในกองตกอกตกใจนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าเธอจะเสียโฉมถัดมาอีกวันกระจกในห้องน้ำที่บ้านแตก
แล้วก็แตกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุตัวเธอเองก็บอกว่าเอ๊ะ
งานนี้ต้องเร่งเดินสายทำบุญแบบรัวหรือเปล่านะคะ
วัยเบนเจอร์เพศนั่นเองตอนนี้ก็เตรียมทำบุญใหญ่
รวมถึงหาเวลาไปดูดวงเพื่อความสบายใจด้วยค่ะ
เหตุการณ์ในกองอะค่ะแต่ว่าคือเราต้องชนกระจกในฉาก

แต่มันแอคซีเดนตรงที่ว่ามันชนแล้วมันดันแตก

ก็คือแบบโดนนิดเดียวมาก

ตรงเข่าแล้วก็นิ้วมือนิดหน่อย

เพราะว่าเขาเคยอาบน้ำแล้วกระจกระเบิดเหมือนกัน
วอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับกระจกอะล่ะค่ะยังยังไม่มีใครทักอะไรนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญกระถินนี่แหละบุญใหญ่ไงก็สะสมบุญไว้ เออเรื่องของความเชื่อก็เป็นอีกเรื่องนึง

เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคนรู้จักเนี่ย
โดนกระจกกระจกแตกแล้วก็บาด